ความคืบหน้าเรื่องของการค้นหาผู้ประสบเหตุที่ยังคงศูนย์หายอยู่ที่บริเวณท่ามเรือหน้าวัดสนามชัย
ที่จังหวัดพระนครศรีอายุทยาตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
เราจะไปสอบถามกันกับคุณประยูนรัตนเสนีครับ
เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วท่านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะครับครับสวัสดีครับ ครับท่านครับ
ความคืบหน้าตอนนี้รวมทั้งแผนในการกู้เรือรวมทั้งค้นหาผู้สูญหายอยู่
เราปฏิบัติการอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ครับตอนนี้ทางการค้นภาระเร่งด่วน
ก็คือตั้งแต่การหลังเกิดเหตุนะครับเราต้องค้นหา
และเพื่อช่วยชีวิตคนแล้วก็ผู้บาดเจ็บให้ได้มากที่สุด
ซึ่งการค้นหาขณะนี้เนี่ยก็ยังคงดำเนินการดำเนินต่อไปทั้งทางทางเรือนะฮะผิวน้ำแล้วก็ทางประดาน้ำ
ซึ่ง ล่าสุดเนี่ยการเสียชีวิตก็อย่างที่ได้ท่านรายงานเมื่อกี้นะครับว่า
ผู้เสียชีวิตเนี่ยมีสิบสามคนนะครับ ครับ อ่ามีสิบสามนะครับแล้วก็มียังมียังคงมีสูญหายอยู่เนี่ย
ที่มีคนผู้ที่มาบอกว่ายังตามญาติไม่พบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ประมาณสิบประมาณสิบรายนะครับ
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเรื่องของการดำเนินการช่วยเหลือตอนนี้ท่านอธิบดีกรมเจ้าท่าท่านรองอธิบดี
ผมก็มอบหมายให้ทางตอนนี้ผมก็ กำลังอยู่ใกล้ถึงที่เกิดที่ ที่เกิดเหตุแล้วนะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ย
เรือที่จมเนี่ยนะครับเรือที่อันนั้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่นะครับก็ได้ผูกโยงเรือไว้กับเสากระโดงเรือ
ได้นะครับ เพราะ ว่ากระแสน้ำก็ค่อนข้างจะ เชี่ยวอยู่ มากนะครับบริเวณนั้นนะครับ ครับ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับ
ค่ะค่ะท่านผู้ว่าปฏิบัติการค้นหาเนี่ยจะทำตลอดทั้งคืนเลยไหมคะ
เพราะว่ากลางคืนมีอุปสรรคมากพอสมควรเรื่องของไฟส่องสว่างอะค่ะ
ครับเราก็ใช้ไฟส่องสว่างนะครับที่ทางปภเขต อันนั้นมามามาช่วยแล้วก็ทางมูลนิธิเนี่ย

ซึ่งตรงนี้ต้อง ดูแล้วก็ประเมินในกองอำนวยการนะครับว่า ว่าเราจะยุติการค้นหา กันได้เมื่อไหร่
แต่ตอนนี้เรายังปฏิบัติการอยู่ครับ
ครับท่านครับจริงแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นในตัวจังหวัดเอง
ทางจังหวัดจะมีมาตรการเพิ่มเติมอย่างไรเพราะว่ามีการสัญจรทางน้ำทั้งเรือโดยสารทั้งเรือท่องเที่ยวในจังหวัดเยอะมากพอสมควร
หลังจากนี้ไปจะมีการออกมาตรการพิเศษเพิ่มเติมบ้างไหมครับ
จริงแล้วเรื่องนี้เนี่ยทางผู้รับผิดชอบหลักนะครับคือทางเจ้าท่าเนี่ย
ได้มีการประชุมได้มีการออกมาตรการและมี กฎระเบียบต่างเนี่ยนะครับ
ซึ่งทางผู้เดินเรือเนี่ยนะครับเขาทราบแล้วก็ปฏิบัติตามมาด้วยดีนะครับ
ผมคิดว่าการเกิดอุบัติเหตุเนี่ย แทบจะไม่มาก
เราเคยเห็นเรื่องของเรือบรรทุกน้ำตาลทรายอะไรอย่างนี้เป็นต้นนั้นก็นานแล้วนะครับ
แต่ก็ไม่ได้ ทางด้านชีวิตอะไรต่างก็ไม่ไม่มีนะครับ
แต่ว่าเรื่องของผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้น
แต่อันนี้ในส่วนนี้เนี่ยเราได้ย้ำปฏิบัติและมีการประชุม
มีการจัดนะครับอบรมนะครับต่างมากมาย
แล้วก็กดเรื่องเวลามี ช่องทางการเดินเรือมีสัญญาณบอกมี ทุ่นลอยอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ได้ถือปฏิบัติกันมาเราเน้นมากเพราะว่าจังหวัดพระนครศรียุธยา
การท่องเที่ยวทางน้ำเนี่ยถือเป็นมนต์เสน่ห์ที่ผู้คน อยากมาเที่ยวมาชมนะครับ
เส้นทางเส้นทางความสวยงามของโบราณสถานโบราณวัตถุวัดวาอารามต่างๆตามริม สายน้ำเนี่ย ค่ะ
ฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยทางจังหวัดเน้นแต่เราก็ไม่ใช่ว่าเน้นแล้วปล่อยไปนะครับ
ก็ต้องติดตามหลังจากนี้เนี่ยก็ต้อง ได้เน้นย้ำแล้วก็ดู
แล้วก็มีการดูเรื่องของอุปสรรคอะไรอาจจะต้องดูสาเหตุของเคสนี้ก่อน
ว่า สาเหตุจริงๆเกิดจากการเดินเรือของผู้ที่บังคับเรือหรือ ครับ
หรือว่าเกิดจากสุดวิสัยจากธรรมชาติซึ่งตอนนี้น้ำเนี่ยแรงเนี่ยนะครับ
ท่านผู้ว่าคะแล้วมีการวางมาตรการในการเยียวยาผู้ประสบเหตุ
ผู้บาดเจ็บหรือว่าครอบครัวผู้เสียชีวิตไหมคะ
ครับตรงนี้เนี่ยก็ในส่วนนี้ผมก็ในเบื้องต้นเนี่ยก็คงจะอาจจะใช้ทาง สำนักงานกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะครับ
แล้วก็ทางเหล่ากาชาติจังหวัดเพราะเหตุว่าตรงนี้จะไม่เข้าข่ายของผู้ประสบภัยพิบัตินะครับ
ตามระเบียบ การช่วยเหลือของทางราชการแต่ผม จะ แสวงหาในส่วนที่สามารถที่จะ ช่วยเหลือเยียวยาแล้วก็ให้เป็นเรียกว่าปลอบใจนะครับ
กับผู้ที่สูญเสียเพราะตรงนี้เนี่ยเราก็เห็นใจอย่างมากนะครับเพราะว่าเขามาในพื้นที่แล้วก็ตั้งใจมาทำบุญทำอะไรกันในส่วนของแม้จะเป็นพี่น้องอิสลาม
แต่ว่าตรงนี้ผมจะหาทางช่วยเหลืออย่างเต็มที่ครับ ครับช่วงนี้ขอบคุณท่านผู้ว่าถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าเราจะติดต่อกลับไปสอบถามความคืบหน้ากับท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับยินดีครับ